คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องของชื่อแปลกค่ะที่ผ่านมา
นี่ก็เห็นหลายชื่อแล้วนะแต่คราวนี้ค่ะ

อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ เป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ผมก็สะบดว่าเออเออเอาชื่อเออเอออ
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์เขตเจ็ด
ผู้หมู่เนี่ยนะบอกว่าผมเนี่ยจบหลักสูตรศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคแปด

แล้วก็มารับราชการที่สพทุ่งใหญ่ครั้งแรกเลยนะ
ถามผู้หมู่ชื่อนี้ใครตั้งคะ
คุณพ่อผมครับคุณพ่อเป็นบรรณรักษ์ประจำห้องสมุดที่อำเภอพระพรม
เป็นคนตั้งให้ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะตั้งตั้งแต่เกิดเลย
แต่เหตุผลเนี่ยเคยถามพ่อแต่พ่อก็ไม่ได้บอกที่มา
ตัวผมเองเข้าใจว่าชื่อนี้น่าจะมาจากพ่อเป็นบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดไง
แล้วพ่อก็ต้องมีความรู้ด้านภาษาเลยตั้งชื่อนี้ให้
ถามผู้หมู่ผู้หมู่ชอบไหมจะเปลี่ยนชื่อไหมบอกว่าผมชอบ
เพราะว่าชื่อที่พ่อตั้งให้เป็นสิริมงคลสำหรับผมเสมอ

น่าจะเป็นคนที่ว่าเห็นด้วยเห็นดีกับ

คนง่าย

เห็นดีด้วยก็เออออกเขาไปอะไรอย่างนี้

บอกว่าเนี่ยผมเห็นชื่อเพื่อนผมเอออเนี่ย

ที่สำคัญเพื่อนที่จบตำรวจรุ่นเดียวกันเนี่ย

จำได้จำ
ตำรวจโทเอออได้ทุกคนเลยอะ

เป็นผู้หมวดใช่ไหม ผู้หมู่ ใช่ผู้หมู่